คุณผู้ชมครับหลังจากมาร์คพิษบูนั้นมีการไลฟ์เฟซบุ๊ก
ก็ในเชิงทำนองยุโยงปลุกปลั่นนะครับ
แล้วก็อาจจะมีการวิภาควิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
สุดท้ายก็ถูกคุมตัวไปปรับทัศนคติครับ
ต้องไปค้างไหมครับ ผมจะได้เตรียมเสื้อผ้า

เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการทราบเพราะมีหลายคนโทรเข้ามา
แล้ววันนี้ผมไลฟ์สดไปขออนุญาตผมต้อง
กรณ์สื่อสารถือได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพออยู่ในการควบคุมแล้วต้องขออนุญาต ต้องขออนุญาตไม่ให้ใช้นะครับ
ก็เป็นภาพขณะที่พลตรีวิจารณ์จดแตงหัวหน้าฝ่ายกฎหมาย
โดยเฉพาะกิจปฏิบัติการข่าวคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
และผลเอกบูรินทองประภัยฝ่ายกฎหมายคอสช.
เข้าไปเชิญตัวในนัชพลสุพัฒนะหรือว่ามาร์คพิษบูครับ
ประธานชมรมมิตรภาพพิษบูนะครับ
จากบ้านพักย่านมีบุรีไปที่มณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด เพื่อไปปรับทัศนคตินะครับ
โดยพันเอกบูรินได้ชี้แจงขั้นตอนการเชิญตัวว่า
เป็นการใช้อำนาจคำสั่งคศฉบับที่ สามทับสองพันห้า
กรณีความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร
ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ถึงมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญา

หลังจากนายนัชพลนั้นไปสอบถามและทำความเข้าใจ
หลังมีพฤติการถ่ายทอดสดในเพจของพิบูโซน
ทำนองเป็นการปลุกระดมให้คนล่วงละเมิดกฎหมาย
และยุโยงปลุกปั่นครับให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
แล้วก็ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ

คอสชได้นำตัวมาร์คพิษบูครับส่งไปที่บ้านพักย่านมีนบุรี
ซึ่งก็ล่าสุดทางด้านของมาร์คพิบูเองก็ออกมาเปิดเผยว่า
คอสชได้แจ้งสาเหตุที่เรียกเข้าไปคุยทำความเข้าใจ
ก็มาจากการที่ถูกนำคลิปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไปเผยแพร่
บางส่วนแล้วก็มีการตัดต่อครับรวมไปถึงมีการพาดหัวที่ค่อนข้างแรง

ซึ่งตัวเองนั้นก็ชี้แจงไปว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นเพียงต้องการสื่อสารกับสมาชิกในเพจส่วนตัว
ถึงประเด็นต่างในสังคมที่เกี่ยวกับรัฐบาลและก็การบริหารงานประเทศต่าง
ซึ่งคอสชก็เข้าใจแล้วก็ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปครับ
รวมไปถึงไม่ได้ห้ามการวิภาควิจารณ์รัฐบาล
แต่ขอให้ลดการใช้ภาษาและเนื้อหาที่รุนแรง
พร้อมยืนยันว่าตัวเองนั้นวิพากษ์วิจารณ์ในนามส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมือง
หรือว่ากลุ่มที่มีผลประโยชน์แต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองด้วย
จากนี้ยังขอความร่วมมือไปยังสื่อมวลชนและบุคคลต่างที่นำคลิปของตัวเองไปเผยแพร่
บอกว่าเป็นคนตัดต่อหรือว่าเอาไปเพียงบางส่วนครับ

ขณะที่ตัวเองก็จะทำหน้าที่โดยพยายามลดถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็จะได้ไม่ถูกนำไปสร้างประเด็นโจมตีรัฐบาล แต่ก็ยืนยันนะครับว่าจะติดตามการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
ช่นเดิม หากเห็นว่าสิ่งใดไม่ถูกต้องหรือว่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการเหมือนเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนด้วยครับ ท่านแค่ต้องการทราบว่าเรา มีแนวคิดอะไรมี อะไรนะความคิดเราอะที่ทำไมเราถึงวิจารณ์อะไรแบบนี้
พอเราชี้แจงว่าจริงเราไม่ได้มีเราไม่ได้มีการเมืองหรือไม่มีเบื้องหลังทุกอย่างตรงไปตรงมา
คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะครับ พูดด้วยความห่วงใย ประเทศชาติ อยากเห็นประเทศดีขึ้นอะไรเงี้ย
พลตรีปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด กล่าวนะครับว่าหลังจากที่ฝ่ายความมั่นคงได้พูดคุยกันกับทางด้านของนายณัชพลเสร็จแล้วก็คุมตัวไปส่งที่บ้านพักย่านมีนบุรีนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันทำความเข้าใจ นายณัชพลเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ความนั้นก็เป็นเรื่องของบุคคลหรือว่าองค์กรที่ได้รับการพาดพิง
จนเกิดความเสียหายแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายเอง
อันนี้ก็เป็นภาพที่มีการนำตัวไปส่งที่บ้าน
ก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไร

ก่อนไปทอมาคุมก็ยังไลฟ์สดถามนู่นถามนี่กันอยู่

แต่เพราะว่ามันไลฟ์อยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ